แฟนหนุ่มแฟนสาวเป็นชาวเมียนมานะคะ

แต่ที่พักเนี่ยห้องพักเนี่ยคืออยู่ติดกัน
ประเด็นคือเพิ่งคบหากันได้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา

แต่ครั้งนี้มีฝั่งหนึ่งกลายเป็นศพ
เขาบอกว่าตัวแฟนสาวชอบหาเรื่องทะเลาะกับแฟนนุ่มตลอด
ผู้ชายบอกรอบนี้ที่ผ่านมาฉันยอมตลอดนะ
ครั้งนี้เอามีดปักอกเลยค่ะ

สภาพที่เสียชีวิตนี่น่าสลดหดหูใจมากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านแหลมที่อำเภอบ้านแหลมเพชรบุรีค่ะ

ตรงบริเวณกลางซอยเจ้าหน้าที่ไปพบศพของแรงงานชาวเมียนมา
เป็นผู้หญิงชื่อนางซานถวยอายุสี่สิบห้าปี
อย่างที่บอกว่าสภาพศพหดหูใจ
คุกเข่าคว่ำหน้าเลือดนองพื้น
บาดแผลถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วคมมีดมันลึกตัดคั่วหัวใจเลย

มีบาดแผลเพิ่มเติมตรงบริเวณต้นแขนขวาด้วย

มีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งด้ามนะคะ
แล้วคนที่เป็นคนก่อเหตุก็คือนายหม่อง
หม่องนะคะเป็นแฟนหนุ่มอายุสามสิบแปดปี

ยืนรอมอบตัวและเจ้าตัวนี่แหละ
ปีนขึ้นนั่งท้ายรถกระบะตำรวจเองเลยค่ะ
นี่ในหม่อง ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแบบนี้
สอบถามในหม่องจับใจความได้แบบนี้บอกว่า
ผมกับแฟนสาวอยู่ห้องติดกัน
ที่ผ่านมาคบเป็นแฟนกันมาหลายเดือนแล้ว

แฟนสาวชอบหาเรื่องด่าทอชวนทะเลาะตลอดเวลา

จนวันเกิดเหตุนี่แหละห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ทนไม่ไหวทะเลาะกันรุนแรง
ตอนเช้ายังชวนทะเลาะอีก
หม่องก็เลยบอกว่าบันดาลโทษะเอามีดปลายแหลม
แทงแฟนสาวที่หน้าห้องพักสองครั้ง

ออกมาจากตรงห้องได้ประมาณห้าเมตรกลางซอย
แล้วล้มลงนั่งคุกเข่า

ตำรวจนำตัวในหม่องนะคะในหม่องนายนะ

ญาติเพื่อนสนิทเนี่ยของคนตาย

ทีนี้ก็ส่งตัวไปดำเนินคดีที่สภ.บ้านแหลมแล้วค่ะ